ครับท่านผู้ชมครับมีวัยรุ่นเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน
แล้วไปเจอคู่อริระหว่างทางคู่อริขี่รถตามมาแล้วไล่ยิงนะฮะ โอ้โห
เจ็บไปคนหนึ่งคือคนเจ็บเนี่ยบอกว่าถูกไล่ยิงแล้วเนี่ย
คนที่ก่อเหตุยังส่งคลิปเสียงมาขู่อีกนะ ส่งคลิปเสียงตามมาขู่อีก โอ้โห
คลิปนะฮะที่บันทึกเอาไว้ได้นะครับสพเมืองอ่างทองได้รับแจ้งเหตุ
นะครับบอกว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมา
เมืองจังหวัดอ่างทองคนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เป็นเยาวชนชายวัยสิบหกปี
สมมุติว่าชื่อนิวก็แล้วกันนะ เพื่อนของนิวเนี่ย มาด้วยกันบอกว่าตอนนั้นขี่รถกลับบ้านนะมาจากอำเภอมหาราชอยุธยาจะกลับบ้านที่อ่างทองระหว่างทางเจอกลุ่มคู่อริ กลุ่มคู่อริก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมา นี่ฮะมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ย คู่อริไค่ะ ด้จอดจักรยานยนต์แล้วหยิบปืนขึ้นมาแล้วยิงใส่
ทำให้นิวเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บนะ แล้วกลุ่มคนก่อเหตุ ยังส่งคลิปเสียงตามมาตอนหลัง อ้างว่าเป็นกลุ่มเด็กวัดทาย่างอ่า
เป็นเด็กวัดท้ายย่าน ส่งคลิปเสียงมาข่มขู่บอกว่าถ้าแจ้งความนะเดี๋ยวจะมาไล่เก็บให้หมดเลย ส่วนชาวบ้านแถวนี้นะครับบอกว่าตอนนั้นนอนอยู่ในบ้านนะครับมีเสียงปืนดังขึ้น สี่ห้า นัดออก มาดูพบ ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกไป แล้วก็มีกองเลือดเนี่ย หยดอยู่ นะที่ ท้าย ทาเจ้าเจ้า เจ้าเจ้ามัน รุ่นมา ใจก็เต้นปุ๊บปักปุ๊บปัก ตื่นมา แล้วดูได้ เอาเดี๋ยวสักแป๊บ มัน หน้า โรงพยาบาล มันมี วัยรุ่นมา กลุ่มใหญ่เลย ง แถวแถวหน้ารถยนต์ที่จอด ที่โรงรถนะฮะ ก็เลยแจ้ง ตำรวจให้มาตรวจสอบก็มาเจอ
กระสุนปืนในที่เกิดเหตุอยู่สองปลอก ก็ได้ยินเสียง เสียงมันดัง จากข้างนอกมาสามที แล้วก็ผมนึกว่ามัน ที่ถนนใหญ่ไง เสียงมันดัง ดังแรง ผมก็ไม่ตกใจแล้วล่ะเดี๋ยวสักพักเสียงได้ยิงปั้งปั้งเข้ามาอย่างนั้นอีกสามที
แล้วก็ลุกออกมาเสียงผู้หญิงมาร้อง
ว่าเสียงเจ้าเจ้าเจ้าอะไรเขารีบออกมา
ใจก็เต้นปุ๊บปักปุ๊บปักเลยตื่นขึ้นมา
แล้วดูแล้วอ้าวเดี๋ยวสักแป๊บหนูมาดูตรงหน้าโรงพยาบาล
มีวัยรุ่นนะกลุ่มใหญ่เลย
แล้วมันก็ขับรถออกกันไป
สพเมืองอ่างทองบอกว่ารู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้วนะครับ

เพราะว่าตอนก่อเหตุยิงเขายิงใส่เขาแล้วเนี่ย
ส่งคลิปเสียงมาด้วย แสดงว่าเขาต้องรู้จักกันนั่นแหละใช่ไหม ค่ะ
ต้องมีเบอร์ทงเบอร์โทรมีลงมีไลน์กันนี่แหละ

ถึงส่งคลิปเสียงมาขู่กันได้
บอกถ้าแจ้งความนะจะไล่เก็บให้หมดเลย โอ้โห

คดีอาญาไล่ยิงขนาดนี้ตำรวจก็ต้องไล่ตามตัวอยู่แล้ว
ตำรวจต้องไปเก็บมาสอบปากคำก่อนนะคะ